ปิดท้ายเรื่องรอบขอบสนามนะคะจะพาไปชมสเต็ปโต๊ะเล็กค่ะ
กับการแข่งขันนัดที่เจ็ดของฤดูกาลก่อนที่วันนี้จะลงแข่งขันนัดที่แปดค่ะ
เปิดหัวสัปดาห์นี้กับจังหวะการหมุนตัวลากเลื้อยพาบอลไปกับสนามของพิสิทธิ์รอดสำลิด
ไปต่อกันที่สนามโกดังสเตเดียม เป็นจังหวะที่ณัฐพลจันหอมหวน
และส่งให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้สำเร็จ
จังหวะนี้ไปดูสเต็ปการคลึงบอลในพื้นที่แคบๆของผู้เล่นโลโซดีไทเทค
หมายเลข สามสิบสอง ภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์แม่เท้าไวเหลือเกินครับลูกนี้
อีกหนึ่งจังหวะครับเป็นทางด้านสามารถการพักดี
กับการคลึงบอลหมุนตัวหลบผู้เล่นมเกษมบัณฑิตแบบหน้าตาเฉยเลยทีเดียวครับ
ปิดท้ายกันที่สหรัฐอินปันกัปตันทีมพึ่งพิฆาตนนทบุรี
กับจังหวะการพลิกบอลหลบผู้เล่นกรมทางหลวงแบบดื้อๆก่อนจะโดนทำฟาวล์ล้มลงไป
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันได้ใหม่กับสเต็ปสวยและลีลาขั้นเทพ
ของศึกฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ในสเต็ปโต๊ะเล็ก